เมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
เกิดเหตุการณ์ดวนปืนกันขึ้นและมีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบพบว่าเป็นลักษณะของแก๊งค้ายาเสพติด
เขาขัดผลประโยชน์กันนะคะรวมถึงมีปัญหากันเรื่องชู้สาวด้วย
แล้วผู้เสียชีวิตที่พบเนี่ยพบอยู่ที่รถคันนี้
รถคันนี้จอดอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะตำรวจสพสะโบดได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลสะโบด
ว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในรถค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลตำรวจรีบเข้าไปตรวจสอบค่ะ
ไปถึงเจอรถกระบะคันนี้จอดอยู่หน้าห้องฉุกเฉินค่ะ
ในรถมีศพของนายกัมปนาศแย้มสวาสตร์อายุยี่สิบแปดปี
สภาพศพคือนอนคว่ำหน้าปลายเท้าอยู่ที่ฝั่งคนขับ
มีบาดแผลถูกยิงที่หลังที่ลำตัวที่ลำคอสิบนัด

กระสุนปืนทะลุประตูฝั่งซ้ายหลายนัด
เจ้าหน้าที่ก็บันทึกสภาพรถเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน
ประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบวิถีกระสุนเบื้องต้น
คาดว่าเป็นขนาดเก้ามม.
ทีนี้ต้องไปสอบถามพยาบาลที่รับเคสนี้มานะคะ

ในแอดเพื่อนผู้ตายขับรถคันนี้มาที่หน้าห้องฉุกเฉิน
ให้คุณหมอรักษาโดยคิดว่าผู้ตายยังไม่เสียชีวิต
และนายแอดก็เล่าให้คุณพยาบาลฟังบอกว่า

จะเอาข้าวเหนียวไก่ย่างไปให้ผู้ตายที่อ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่วังแขม
เมื่อมาถึงพบกับนายแอนเพื่อนของผู้ตาย

ทั้งคู่เห็นยืนคุยกันอยู่สักพัก
ก่อนที่ผู้ตายจะเดินไปที่รถกระบะของตัวเอง
จังหวะนั้นเลยค่ะเพื่อนที่คุยกันอยู่ที่ชื่อว่านายแอน
ผู้ตายล้มคว่ำลงที่เบาะหน้ารถ
พอเห็นแบบนั้นตัวเขาเองตกใจมาก
แล้วย้อนกลับมาดูเพราะว่าเป็นห่วงเพื่อน
พอเข้าไปดูใกล้เพื่อนยังหายใจอยู่ค่ะ
ก็เลยขับรถเพื่อนนั่นแหละมาส่งที่โรงพยาบาล
พันธุ์ตำรวจเอกอุกฤษผู้กลั่นรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีสั่งการให้ชุดสืบสวนค่ะ
และตำรวจสืบสวน
สถานีตำรวจภูทรลบบุรีลงพื้นที่เร่งสืบหาเบาะแสหาตัวคนร้าย
ตอนนี้ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะกำลังไล่ล่าค่ะ
เบื้องต้นทราบว่าทั้งสามคนผู้ตายมือปืนและในแอด
เป็นเพื่อนในแก๊งยาเสพติดด้วยกัน
บางรายมีหมายจับของตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีด้วย
ทีนี้จากการสอบสวนค่ะคาดว่าในแอนมือยิง
ขับรถมาพบกับนายกัมปนาศผู้ตาย
เพื่อเจรจาพูดคุยปัญหาเรื่องที่นายกัมปนาศ
ชักชวนพันรยาของนายแอนมาอยู่กินด้วยกัน
แถมภรรยาของนายแอนยังหักหลังขโมยเงินหนึ่งแสนบาท

นอกจากนี้มีปัญหาเกี่ยวกับความขัดแย้งธุรกิจ

ตำรวจตรวจสอบภายในรถผู้ตายพบ

แก๊งนี้ตำรวจมีหมายจับแล้ว
กำลังขยายผลเพื่อจับกลุ่มแต่

จนถึงขั้นดวนปืนกันเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ